ไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ระยองคุณผู้ชมค่ะ
รถกระบะที่มีชาวเมียนมานั่งมาสี่คน
ถูกชนแล้วก็เสียหลักตกลงไปในบ่อน้ำค่ะ
เกือบจะเสียชีวิตกันทั้งหมดนะคะแต่ว่ากู้ภัยเนี่ย
สามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย สาม คน
แต่อีกคนนึงเนี่ยกำลังลุ้นอาการอยู่ค่ะ
นี่ค่ะคือผู้หญิงหนึ่งในสี่ที่ตกลงไป
อยู่ในรถกระบะคันสีแดงแล้วคุณผู้ชมดูน้ำนะคะ
น้ำมันดำมากแล้วก็เหตุการณ์
ว่าเกิดขึ้นตอนกลางคืนเธอยังเสียขวัญ

ว่าจะถูกช่วยเหลือขึ้นมาได้แล้วก็ตาม
ยังมีอีกคนนึงนะคะที่ติดอยู่ในรถตอนที่เขาช่วยขึ้นมา
เจ้าหน้าที่ต้องเอาสลิงดึงรถให้พลิกกลับมาก่อน
ถึงจะนำตัวผู้ชายคนนั้นออกมาได้
คนสุดท้ายที่ช่วยออกมาเนี่ยอาการต้องบอกว่าโคม่านะคะ ครับ
ผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนเนี่ยเป็นชาวเมียนมาหมดเลยนะคะ
รถคันนี้ถูกชนพลิกคว่ำแล้วตกลงไปในหนองน้ำข้างทางพลเมืองดี
ช่วยผู้ชายสองคนออกมาได้ก่อนอย่างปลอดภัย
พอกู้ภัยมาถึงก็ช่วยผู้หญิงคนนี้
แล้วก็เอาสลิงมาพลิกรถช่วยผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ติดอยู่ข้างในค่ะ
เล่าบอกว่าเขาขับรถตู้ไปรับพนักงาน

รถกระบะคันนี้ถูกรถยนต์ที่ขับมาขับตามมาเนี่ยพุ่งชน
รถคันนี้ก็เลยเสียหลักมาเฉียวชนรถตู้ของเขา

เขาเลยจอดรถแล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
พลเมืองดีก็รีบมาช่วยผู้ประสบเหตุนะคะ
แต่รถยนต์คันที่ขับชนเนี่ยขับไปแล้วค่ะหนีไปแล้วนะคะ

สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะรถคันนั้นพลเมืองดีสกัดจับได้ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นกระบะตู้ทึบนะคะทะเบียนกรุงเทพมหานคร
แล้วมีรอยชนไฟหน้าขวาแตก
คนขับคือนายธนกฤษสมคิดอายุห้าสิบสองปี
ค่ะคันนี้ตอนที่เขาขับตามไปเนี่ยนะคะ
คือพูดจาวกไปวนมาเหมือนกับคนเมา
บอกว่าเขาถูกตัดหน้า
เราเราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเหตุการณ์ที่ทีมข่าวเราได้มา
นี่คือรถของพลเมืองดีที่ขับตามรถคันนี้ไปนะคะ
คือคุณชัยนรงเพลิงสงเคราะห์

เขาเห็นรถคันนี้รถตู้ทึบคันนี้พยายามจะแซงซ้ายรถตู้
แต่แซงไม่ได้ก็เลยแซงขวา
แต่ไม่พ้นก็เลยไปชนท้ายกระบะคันสีแดง
กระบะคันนี้เลยเสียหลักแล้วไปพุ่งชนอีกคันนึง
แล้วก็ตัวเองก็หล่นลงไปในหนองน้ำ

เขาก็เลยขับตามไปแล้วตะโกนบอกคนในรถ

สักพักนึงรถกระบะคันนี้จอดข้างทาง

แล้วบอกว่าไม่ได้หนีกำลังใส่เสื้อผ้าอยู่
สักพักหนึ่งคนขับก็ลงจากรถมา
ในสภาพที่เหมือนกับกำลังรัดเข็มขัดกางเกง
ไม่ได้สวมเสื้อเมื่อกี้คุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วนี่ค่ะเนี่ย
ลงมาในสภาพแบบนี้ ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่า ครับ
คุณชัยนรงค์ที่ตามไปเนี่ยบอกว่า
เหมือนยังมีอาการมึนเมาพูดจาวกไปวนมาค่ะ
ไม่พี่หนีทำไม หนูไม่ได้หนี พี่หนี
มาถึงเนี่ยนะ เดี๋ยวคุยกันดีๆพี่คุยอ๋อถ้าขนาดคุณก็เมาคุณก็ดื่มคุณก็ดื่มคุณก็ยอมรับมาลูกผู้ชาย แล้วเป็นไรอะพี่ไม่ได้ชนผม เออ คนอื่น แต่พี่หนีมา
ผมไม่ได้หนี อันนี้ผมเข้าใจว่า
กูหวังดี
นี่คือสภาพที่ตอนที่คุณชัยนรงค์ขับตามไปนะคะ
แล้วก็ได้ตัวมาได้รถมานะคะ
ตำรวจวัดแอลกอฮอล์ค่ะคุณผู้ชม เท่าไหร่
ก็ได้คำตอบเลยค่ะมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

มันก็เลยเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แจ้งข้อหาเมาแล้วขับคุมตัวฝากขังเรียบร้อยค่ะ

และล่าสุดนะคะถ้าจำได้ผู้ประสบเหตุ
คนที่เป็นชาวเมียนมาช่วยมาได้สาม
อีกคนนึงเนี่ยกำลังลุ้นอาการอยู่นะคะเพราะว่าโคม่า
ตอนนี้ได้รับแจ้งแล้วนะคะว่านายมวยมีนอายุ สามสิบหก ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะคันสีแดง
ที่ช่วยมาได้เป็นคนสุดท้ายและอาการโคม่า
ล่าสุดเขาเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลระยองค่ะ
นี่ค่ะ เสียชีวิตหนึ่งนะคะ